คุณผู้ชมคะหมอปลามือปราบสัมภเวษี

คุณผู้ชมแซวมาปราบพระนอกรีดก็มี

มีผู้หญิงคนนึงร้องหมอปลาว่ามาช่วยหน่อยโดนหลอก
ไปรู้จักกับอาจารย์คนนึงดูดวงแม่นมาก

ดวงค้าขายกำลังขึ้นเลย

คือดวงค้าขายกำลังขึ้นแต่ต้องซื้อของของอาจารย์

คุณจะรวยสบู่อาบแล้วรวย

มีครีมกันด่งกันแดดแบบลักษณะเมตตามหานิยมเสริมโชคลาภอะไรแบบนี้ค่ะ

ผู้เสียหายคือคุณพัชรีรัฐอภิเดชเจริญพักดีอายุห้าสิบสามนะคะ

บอกว่าเริ่มต้นรู้จักกับอาจารย์คนนี้
กับเพื่อนเขารู้จักรู้จักผ่านเฟซบุ๊ก

เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเปิดไพ่หุยแม่นมากเลยอะ

แล้วผลิตภัณฑ์นี้อาจารย์คนนี้ผลิตหมดเลย

ล็อตแรกเธอซื้อไปสี่แสนนะคะ

ล็อตสองซื้อครีมกันแดดอีกสามแสนค่ะ

ก็ต้องทำบุญเสริมดวงอีกสักทีไหม

นี่เกือบเก้าแสนนี่จะล้านแล้วนะ
เลยตัดสินใจว่าอาจารย์งั้นขอขายสินค้าคืนอาจารย์ได้ไหม

สุดท้ายอาจารย์ท้อทหารคนนี้เงียบหายไปเลย

เชื่อว่าอาบแล้วจะดี

ให้เรารับเป็นตัวแทนจำหน่ายของเขา

ซึ่ง เสียหายเป็นหลักแสนตัวนี้

ก็โอนให้เขาเลยที่มีสลิปเลย
ก็ประมาณแสนสองแสนสาม
สักมือเนี่ยก็คือเราเป็นลูกศิษย์เขา

ร้อยเก้าสิบเก้า ได้ผลไหม

ที่เสียหายไปร่วมหลักล้าน
นี่ค่ะเสียหายไปหลายแสนค่ะ
ทีนี้ค่ะวันนี้หมอปลาทนายภัยศาล

ก็คือเป็นบ้านของอาจารย์ทอทหารคนนี้นั่นแหละ
ก็ขออนุญาตเข้าไปข้างในบ้านปิดเงียบนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าอาจารย์ทอทหารคนนี้ขับรถออกไปแล้ว

นายภัยศาลได้คุยกับทนายความของอาจารย์ทอทหาร

อาจารย์เขาบอกไม่สบายใจที่จะคุยโดยไม่มีทนาย

ถ้าจะคุยอะไรคุยผ่านทนายความก็แล้วกัน

อืมใช่ อืมคุณมาพร้อมกับทนายถ้าเกิดคุณมาคนเดียวก็อาจจะคุยก็ได้ แต่ว่าเนี่ยมาพร้อมด้วยกันกับทนายเขาก็ไม่สบายใจที่จะ หมอปลาก็เลยพาผู้เสียหายไปที่
สอนอโคครามนะคะจะไปแจ้งความค่ะ
ปรากฏว่าอ้าวมีจังหวะโต้คารมกับผู้กำกับสนโคครามอีก
เหมือนกับว่าไม่พอใจที่ว่าตอนแรกผู้เสียหายเขาไปแจ้งความ
แต่เจ้าหน้าที่พูดไม่ค่อยดีใส่เขาอะไรแบบนี้ค่ะ
เหรอ วันนี้ไม่ได้ไปเดือดกับหมอผี

ก็คุยแล้วพี่ก็คุยแล้วแต่พวกพี่เองอะ

ก็ยังวีนใส่นักข่าวทางโทรศัพท์ทุกคนก็ได้ยินกันหมด
ใจเย็นที่รัก
พูดอย่างนี้อีกแล้ว คน

เพราะเราไม่เคยโกงกินภาษีประชาชน

จากนั้นนะคะหมอปลาก็นำนางกวักตุ๊กตาลูกเทพ

ชื่อว่าน้องรถเบ้น น้องรถ
คือผู้เสียหายได้มาจากอาคารททหารนี่แหละพี่อุ๋ย

รถเบนท์ คือ แล้วหมอปลาไปตบเขาเลยเหรอ

คือผู้เสียหายบอกว่าอาจารย์ทอทหารบอกแบบนี้นะคะ
ว่าต้องบูชานะแล้วจะรวย
ตั้งชื่อว่าน้องรถเบนท์เดี๋ยวจะได้ขับรถเบนท์
หมอปลาบอกมันหลอกลวงไม่เป็นความจริง
เตือนเลยนะคะไม่มีใครที่จะรวยด้วยวิธีการแบบนี้นะคะ

เอามาตีเลยบีบคอเลยทุ่มลงกับพื้นเลย

อยากจะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง

จะยัง มาสอนอข้อคามเลยเนี่ยมึงเนี่ยรู้ไหมไอ้

ผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้มีคนเดียวแน่
ถ้าใครมีผู้เสียหายนะครับ แนะนำติดต่อมาที่สื่อหมอทนายไพศาลหรือหมอปลาก็ได้ ก็ฝากท่านผบตรหน่อยฮะ ถ้าเจ้าหน้าที่พูดจาแบบนี้
คนที่เขา มีเรื่องมีมีความทุกข์ใจเนี่ยเขาจะมากล้าแจ้งความไหมอะ นี่นะคะถ้าใครตกเป็นผู้เสียหาย
ก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีได้เพิ่มเติม
นะคะเพราะว่าทนายภัยศาลบอกว่าพฤติการแบบนี้ค่ะสำหรับอาจารย์ทอทหารคนนี้
มันเข้าข่ายความผิดตามพรบอาหารและยา
โฆษณาเกินจริงอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
ซึ่งจากการตรวจสอบเลขที่ใบจดแจ้งพบว่าหมดอายุไปตั้งแต่มกราคมปี สองพันห้า
แล้วก็เข้าข่ายความผิดตามพรบขายตรงและการตลาดตรง
รวมไปถึงความผิดฐานช่อกงด้วยนะคะ
สบู่อาบแล้วรวยอะค่ะพี่อุ๋ย
ก็เผื่อถ้าอาจารย์ทรทหารอยากชี้แจงอะไรก็บอกเราได้นะ

เอาสบงเอาสบู่มีอะไรอีกนะ

จะได้มาเออพิสูจน์กันว่าเออมันเมตตามหานิยม

อ่าเขามากล่าวหาอาจารย์ทั้งนั้นแหละ
หมอปลานี่อะไรก็ไม่รู้อะไรก็บอกมา
อาจารย์เขาจะมีแบบลงหน้าหน้าทองให้ด้วยอะไรแบบนี้

แต่เนี่ยเขามีผู้เสียหายที่เขาไปบอกหมอปลากับทนายภัยศาล